คราวนี้เราไปกินเมลอนกันก่อนดีกว่า

เมลอนค่ะคุณเป็นอีกผลไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าทานแบบเย็น

อันแตงโมแตงโมแตงโมแตงโม

ฟอสซิลปลาหมึกทะเลโบราณเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังให้ดูลวดลายก่อน
นี่เป็นลายแบบเก๋เลยนะคะบนเปลือกเมลอนถูกออกแบบเป็นลายฟอสซิลรูปช้างโบราณ
สเตโกดอนและแอมโมนอยหรือว่าฟอสซิลปลาหมึกทะเลโบราณ
ดูแล้วก็คล้ายหอยคล้ายปลาหมึกเนี่ยนะคะซึ่งการเขียนลวดลายบนเปลือกผลเมลอนแบบนี้เนี่ย
ก็เป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้กับท้องถิ่นที่อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูนค่ะ
เพราะที่สตูนเขาถือว่าเป็นแหล่งค้นพบฟอสซิลหรือว่าซากดึกดำบรรพ์มากที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะคุณ
คุณชยพัฒน์หล่อสุพรรณพรเจ้าของฟาร์มชิมและศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกพืชไร้ดิน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเริ่มปลูกเมลอนพันธิโมจิมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วล่ะ
พอปลูกมาสองปีต่อมาก็เลยคิดจะทำลายมันขึ้นมา
ลวดลายมันขึ้นมาเพื่อเป็นการสร้างจุดขายเพราะพบว่ามีการพบฟอสซิลในอุทยานธรณีสตูลกันมากทีเดียว
ฟังเสียงเจ้าของฟาร์มกันหน่อยค่ะ
ลูกขนาดที่ว่าหลังจากผสมดอกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วันเนี่ยเราก็จะมาสร้างอัตลักษณ์
รูปร่างภายนอกก็จะเป็น เกี่ยวกับฟอสซิล บอกเล่าเรื่องราวของ สตูดิโอปาร์คเป็นยังไงผ่านลูกเมลอนของเราอย่างนี้ครับ
ครับ เราทำรูปของช้างที่เราค้นพบว่าเป็นช้างอายุตั้งหนึ่งล้านแปดแสนปี สกุลสเตโกดอน

เป็นเรียกว่าถ้าซื้อมาจากที่นี่ก็ต้องได้ลายฟอสซิลนี่แหละของแท้แน่นอนนะคะ
และก็ถือว่านี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยของคนในพื้นที่นะคะ
ที่ได้มีการพัฒนาสายพันธุ์มีการวาดลวดลาย

ปลูกก็ปลูกด้วยการเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ
ส่วนราคาขายบอกคุณชนะหน่อยดีกว่า
กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท

ก็จะขายกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท

มาเก็บตังค์เดือนหน้านะตอนนี้หมดแล้ว

แต่ถ้าหากคุณชนะนะ

บอกกติกาก่อนถ้าอยากจะให้วาดลวดลายเนี่ยนะ
ก็สั่งได้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ

วิธีการสั่งซื้อก็ซื้ออย่างซื้อผ่านโซเชียลมีเดียต่าง
อย่างเฟซบุ๊กก็ได้ไลน์ก็ได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการซื้อขาย
และที่สำคัญในฟาร์มแห่งนี้เขาบอกว่าเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกพืชไร้ดินนะคุณ
ว่าใครอยากจะมาเรียนรู้นักท่องเที่ยวนักศึกษาประชาชน
คนอยากจะได้ความรู้เรื่องการปลูกเมลอนก็ไปขอความรู้ได้

น่าสนใจเมื่อสักครู่ดิฉันแอบเห็นมีน้ำเมลอนด้วย